สถานที่เสี่ยงก็คืออย่างสมุทรสาครเนี่ยก็คืออาหารทะเล
ขณะนี้นะ ถูก ตลาดตลาดอาหารทะเล
ถ้าเป็นที่ระยองก็คือแหล่งการพนันถ้าเอาตัวอย่างระยองเนี่ย
คือแหล่ง ที่เล่นการพนันอันนี้กลายเป็นพื้นที่เสี่ยงเพราะเป็นพื้นที่ปิด
คนจวนจำนวนเยอะอยู่ภายใต้กิจกรรมที่ตะโกนเชียร์อะไรกันเหล่านี้เป็นต้น
นั่นกลายเป็นพื้นที่เสี่ยงก็เหมือนสนามมวยในรอบแรก อาจารย์ทีนี้ถ้าถ้าเราจะไปหัวข้ออื่นอื่นเนี่ยนะคะ
เมื่อสักครู่นี้เราบอกว่าคือใครบ้างที่เสี่ยงนะคะเมื่อสักครู่นี้ก็คือที่ไหนบ้างที่เสี่ยง
มีอะไรเสี่ยงไหมคะถ้าเราคิดเป็นหัวข้อ ต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมที่เสี่ยง
กิจกรรมที่เสี่ยง กิจกรรมใดที่คนจำนวนเยอะๆอยู่รวมกันในพื้นที่ปิด
นี่คือกิจกรรมเสี่ยงโดยเฉพาะยิ่งช่วงของการแพร่ระบาดเนี่ย
กิจกรรมเหล่านี้ต้องไม่ให้มีเหลือให้น้อยที่สุดนี่คือเหตุผลที่ทางกทม.
ถึงให้ปิดสนามมวยไปแล้ว ถึงให้ปิดกิจกรรมตอนนี้ยังมีกิจกรรมบางอย่างที่ยังเปิดอยู่
เช่น ผับ ที่เรามองว่าคนจำนวนเยอะจะไปอยู่ด้วยกัน
คงไม่มีใครใส่หน้ากากเวลาเข้าไปในผับกิจกรรมแบบนี้เป็นกิจกรรมเสี่ยง
กิจกรรมปีใหม่ กิจกรรมปีใหม่เนี่ยผมขออนุญาตคู่ไปเลยนะครับ ค่ะอาจารย์
เพราะอย่างที่บอกเสี่ยงสี่อย่างเนี่ยคือช่วงเวลาเสี่ยง
ช่วงเวลาเสี่ยงคือช่วงเวลาของการที่มีเทศกาลหยุด แล้วคนจำนวนเยอะๆมีโอกาสจะไปฉลองกัน
ตัวอย่างที่เราเห็นถ้าใครนึกออกเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้ว
ว่าปีนี้ขอเลยอยู่บ้านเถอะปรากฏว่าตั๋วเครื่องบินสามล้านที่นั่งขายหมดในเวลาอันสั้น
คนก็กระจายไปและสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการแพร่ระบาดเพราะคนเคลื่อนไปสนุกสนานกัน
แล้วเกิดการแพร่ระบาดเพราะฉะนั้นช่วงปีใหม่เนี่ยจะเห็นว่าทางทำไมกทม.
แต่ละจังหวัดปิดโรงเรียนจะปิดค่อมเลยปีใหม่ เพราะช่วงปีใหม่นี้เป็นช่วง ค่ะ
เรียกว่าช่วงเวลาเสี่ยงเพราะคนมีโอกาสจะไปสนุกสนานด้วยกัน
งั้นปีนี้ก็ต้องขอเลยกิจกรรม ปีนี้จริงๆผมเชิญชวนไปวันก่อน
แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้คงจะแจ้งอีกทีว่าปีนี้อยากชวน
ผมใช้คำว่าใกล้ชิดทางใจแต่ห่างไกลทางกาย ค่ะนะฮะ
หมายความว่าช่วงปีใหม่ผมเชื่อว่าครอบครัวก็อยากจะมาสังสรรค์กันเข้าดาวด้วยกัน
ก็มาเข้าดาวด้วยกันที่บ้าน มีเพื่อนสนิทอยากจะเข้าดาวด้วย
ก็ไม่เป็นไรก็เทเลเอาใช้เทคโนโลยีเอาซึ่ง เหมือนกันเข้าดาวน์ในเวลาเดียวกัน
คอมพิวเตอร์สามสี่ตัวก็ติดต่อกันได้เกือบทั้งหมดแล้ว
เพื่อนฝูงก็เข้าได้ในเวลานั้นด้วยกัน
โดยวิธีนี้เราก็ยังสามารถสนุกสนานด้วยกันโดยที่ลดความเสี่ยง
เพราะทุกคนอยู่ในบ้านของตัวเอง แต่ทีนี้เราไม่ทราบว่าช่วงปีใหม่เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ยังเห็นคุณหมอทวีสินโฆษกสบคเนี่ยก็พูดเหมือนกัน
บอกว่าก็คือปีใหม่เป็นจุดเหมือนแปลความหมายคือเหมือนหัวเรียกหัวต่อแหละ
ว่าต่อวันมันจะเป็นหลักร้อยหรือไปขึ้นหลักพันเนี่ยนะคะ

คือ ความเห็นผมกิจกรรมเสี่ยงต้องหยุดหมด ความเห็นผม
ทีนี้ไอ้กิจกรรมเสี่ยงที่จะหยุดหมดเนี่ย
ตอนนี้เราแบ่งจังหวัดเป็นสี่สีคงทราบนะครับ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าตั้งแต่สีเหลืองขึ้นไปนี่แหละเป็นกิจกรรมที่ต้องหยุด
สีเขียวอาจจะยอมรับได้แต่สีแดงสีส้มสีเหลืองเนี่ย
เพราะสีเหลืองจะกลายเป็นสีส้มก็ไอกิจกรรมปีใหม่นี่แหละ
ส้มมันจะกลายเป็นแดงก็เพราะไอ้กิจกรรมปีใหม่นี่แหละ
ในช่วงอันนี้เนี่ยแต่ว่าต้องส่งสัญญาณชวนสังคมให้เข้าใจเรื่องเหล่านี้นะ
ว่าเรายังสามารถสนุกสนานกันได้ในระดับหนึ่ง
แต่ถ้าเราไหม้แล้วเราปล่อยตัวเกินไปเราจะทุกข์ทีหลังจริง
เพราะถ้าเกิดระบาดขึ้นมาจริงครั้งนี้เรื่องใหญ่
เศรษฐกิจอาจจะสุดลงแน่นอนพ่อค้าแม่ขายทั้งหลาย
ซึ่งก็คาดหวังแต่ว่ามองยาวอย่ามองสั้นมองยาว
ถ้าสมมุติเราจากการตรึงตรงนี้มันหยุดได้
กว่าจะลงก็คงไปไปถึงประมาณกุมภาที่จะลงมาดีนะก็อีกเดือนนึงอีกเดือนกว่า
แต่ถ้ามันลงมาได้จริงหรืออย่างน้อยส่งสัญญาณ
เหมือนรอบแรกเนี่ยรอบแรกเราใช้เวลาที่เราว่าทุบด้วยค้อนอยู่ประมาณหกสัปดาห์เรากำ
ผ่อนให้ฟ้อนลำเอาประมาณวันที่สามพฤษภาคมแบบเดียวกันถ้ารอบนี้เราทำได้ดีพอ
ประมาณ สี่ถึงหก สัปดาห์ถ้าเราดึงลงมาได้เนี่ย

ค่อยผ่อนกิจกรรมถึงตอนนั้นผมคิดว่าดีกว่า